สาวก้อยรัชวินค่ะงานนี้เป็นคนรักที่น่ารักแสนดีอีกแล้วอะ

สาวก้อยเขาหาของขวัญที่ต้องบอกเลยว่าเด็ดสุด
จัดใหญ่จัดเต็มจริงนะคะสำหรับนักแสดงสาวก้อยรัชวินค่ะ
วันคล้ายวันเกิดอายุครบ สามสิบเจ็ด ปีของพี่ตูนอธิวราหรือว่าตูนบอดี้สแลม
วันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ
นักแสดงสาวบอกว่าของขวัญในปีนี้ให้ชุดใหญ่ให้อะไรรู้ไหมพี่มิ้ว
ปกติเป็นแฟนกันซื้ออะไรนาฬิกาเข็มขัดกระเป๋ารองเท้า
คุณก้อยซื้อโต๊ะปิงปองจ้า
ใหญ่จริงใหญ่ไหมล่ะเออเขาบอกว่าคิดอยู่นานเหมือนกันนะครับ
แต่รู้ว่าฝ่ายชายเขาชอบเล่นกีฬาไงชอบเล่นปิงปอง
แล้วก็ได้ในการจุดประกายไอเดียก็เป็นแฟนคลับของคุณตูนนี่แหละ
เหตุผลที่เลือกโต๊ะปิงปองเพราะว่าแน่นอนคุณตูนเขาอยากได้
แล้วเธอบอกว่ามีประโยชน์ใช้งานได้จริงด้วย
้อยเองก็ปลื้มใจอยู่ไม่น้อยที่ตูนชอบนะคะ
ส่วนมีอีกภาพหนึ่งเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็น
เป็นภาพสายสินผูกข้อไม้ข้อมือกันอยู่นะคะในอินสตราแกรมเนี่ย
นักแสดงสาวบอกว่าเป็นการร่วมพิธีบายสีที่ทางผู้เท่าผู้แก่เขาทำให้
ในวันที่ทั้งคู่ไปทำบุญถวายหอระคังที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
ไม่ใช่การมั่นหมายอย่างที่หลายคนคิดนะคะ
ก่อนย้ำด้วยว่ายังไม่ได้มีแพลนแต่งอะไรเร็วนี้ค่ะ
คิดไม่ออกคิดนานมากว่าแบบจะให้อะไร
เขาก็เซอร์ไพรส์ค่ะเพราะว่าก็แบบเซอร์ไพรส์ในโรงรถด้วยอะไรอย่างนี้
ว่าวางตั้งไว้เขากลับมาเห็นเขาก็แบบตกใจอะไรอย่างนี้
นี้พิเศษกว่าโต๊ะอื่นยังไงเป็นโต๊ะที่ก้อยซื้อ
มันมาจากเราแหละเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่พี่ตูนชอบ

เขาก็บอกว่าเป็นของขวัญที่เขาได้รับแล้วเขาดีใจมากดีใจที่สุด
คือเราก็ถามว่าเออชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เออเป็นของขวัญที่เขาชอบที่สุดเลย
เท่าที่เคยได้ก็รู้สึกดีใจที่มีเขาค่ะ
สนุกอะเวลาเราเราเห็นคนแบบได้รับการเซอร์ไพรส์แล้วมันก็

ก็ณตอนนี้ก็มีในทุกวันแล้วกันค่ะ

แต่ว่าทุกวันนี้เราก็มีความสุข
แล้วเราก็แบบรู้สึกมั่นคง

มีการผูกข้อมงผูกข้อมือที่บุรีลงบุรีรำ
แต่ทางภาคอีสานเขามองว่าการผูกข้อไม้ข้อมือ
เป็นการมั่นหมายกันไปก่อน
เขาทำให้เราพอเราไปถวาย
เขาก็เหมือนกับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
เขาก็ตอบแทนด้วยการทำพิธีบายศรีสุขวัญให้
ก่อนที่เราจะจะถวายหอระคัง เออนะ

กันไปยังไม่ได้มั่นไม่ได้หมายนะคุณผู้ชม
ส่วนของขวัญวันเกิดก็ใครถ้าเห็นแบบนี้นะ
สมมุติว่าแฟนคุณผู้ชมชอบเล่นกีฬา

ไม่ได้ซื้อแค่ไม้ปิงปองเอาไปเลยทั้งโต๊ะ